ดูข่าวเก็บกับโควิดวันนี้หน่อยครับคุณผู้ชมครับ
ผมขออนุญาตอ่านหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ
สมุทรปราการย้ำไม่ใช่สาคร
สมุทรปราการตรวจเชิงลุกวันเดียวทะลักยี่สิบคน
สแหมดำแพร่ในครอบครัว
ตำรวจจ่อเรียกสอบดีเจมะตูม
นะครับแต้วเฮตรวจหนสามไร้โควิด
ไอ้บรรทัศน์สุดท้ายนี่แหละครับมันเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกแล้ว
คือคุณแต้วนัทพรเนี่ยบอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
คือกักตัวยังไม่ถึงสิบสี่วันนะ
แต่เธอเนี่ยออกไปตรวจสวอปเทสครั้งที่สาม
ปรากฏว่าดีใจนะฮะไม่ติดครับ
ไม่ติดปั๊บแต่ประเด็นดราม่าคือ

แล้วก็เช็คอินถ่ายรูปโดยไม่สวมหน้ากากอนามัย
เมื่อวานนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดนะครับคุณผู้ชมครับ
ของการกักตัวของคุณแต้วนัทพร
แต่เธอกลับมาเช็คอินที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง
แล้วก็โพสต์ภาพว่าออกมาจากบ้านเพื่อ
มาตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าครั้งที่สาม
คือในภาพเนี่ยนะครับคุณแต้วนัทพรยังถอดหน้ากากอนามัยออกด้วย
แล้วก็เขียนแคปชั่นประกอบภาพไว้ว่า
ออกมาสวอปเทสแค่แวะซื้อกาแฟห้านาที
ก่อนตรงกลับไปกักตัวเหงาต่อที่บ้านจ้า

แล้วก็แฮสแท็กบอกว่าแต้วต้องรอด
หลังจากโพสต์ไอจีได้ไม่นานคุณผู้ชมครับรถทัวร์มา

เหมาะสมแค่ไหนที่ออกมานั่งในที่สาธารณะ
ทั้งที่ยังกักตัวไม่ครบสิบสี่วัน
แล้วก็ยังถอดหน้ากากอนามัยโพสต์ภาพ
แต้วนัทพรออกมาครับออกมาตอบกลับในคอมเมนต์
ที่ถามเรื่องนี้บอกว่ายังกักตัวไม่ครบค่ะ
แต่วันนี้ออกมาสวอปเทส
ผลเป็นลบสั่งกาแฟและรอถ่ายรูปนอกร้านค่ะ
นอกจากนี้นะครับเธอก็ลงภาพผลตรวจโควิด สิบเก้า
ในครั้งที่สามตั้งแต่กักตัวด้วย
โดยผลเป็นลบเธอไม่ติดโควิดสิบเก้า

คือการทำสวอปเนี่ยนะคะไอ้การแห่เข้าไปในจมูกเนี่ย
ครั้งแรกไม่ติดครั้งที่สองไม่ติด

เขาก็เลยต้องมีการทำสามครั้งนะเพื่อให้ชัวร์ใช่ไหมคะ

นี่คือถือว่าแต้วเขาไปตรวจบ่อยนะ
นี่ครั้งที่สามและขนาดสิบเอ็ดวันเอง
ต่อมาเธอมาโพสต์ชี้แจงพร้อมกับขอโทษ

โดยเธอบอกว่าจะกักตัวต่อให้ครบสิบสี่วัน
และจะแจ้งผลตรวจหลังจากกักตัวครบแล้วอีกครั้ง
เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย
อันนี้ดราม่าแต้วก็ดูเหมือนจะจบไป

แต่คุณแต้วก็เป็นกลุ่มเสี่ยงบ่อย

คนก็ไปบางทีก็ขำไปโอ้เจ้าแม่นาคีนี่เข้มแข็งเหมือนกันนะ

เพราะว่ามันเกิดมาจากเรื่องของการจัดงานวันเกิดที่บายันทรี
ก็แน่นอนคนติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นทุกวัน

ทางผอเขตสาธรณ์นะครับเป็นพื้นที่ที่โรงแรมเขาตั้งอยู่

เพื่อให้ตำรวจสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริง
ว่าการจัดปาร์ตี้ในครั้งนั้น
ยังถามอยู่นะฮะว่าฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน

ท่านผอก็ให้ตำรวจไปหาข้อเท็จจริงนะฮะเพราะว่า

หลังสามทุ่ม นั่นมันคือก่อนที่จะปลดล็อกไง อืม
ใช่ไหมฮะก่อนจะคลายล็อกคือต้องห้ามนั่งที่ร้านอาหารเกินสามทุ่ม
ใช่อันนี้เป็นข้อกำหนดของทางกรุงเทพที่เขาออก
แต่ถ้าเกิดว่าความผิดตามพรกรฉุกเฉินเนี่ยก็คือ
มันเป็นข้อกำหนดที่ออกมาอาศัยตามอำนาจตามมาตราของพรบฉุกเฉิน
ก็คือเรื่องของการรวมตัวกันแล้วก็งดจัดกิจกรรม
มันทั้งพรกรฉุกเฉินแล้วก็พรบควบคุมโรคอันนี้สองข้อเลยนะฮะ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกชัยพันธ์เพชรสดสินนะครับเป็นผู้กำกับสนทุ่งมหาเมฆ

ในส่วนของการหาเรื่องของโรงแรมที่ไปหาข้อมูลต่าง
ตอนนี้ได้ข้อมูลแล้วว่าทำตามที่กรทมกำหนด
คือปิดขายอาหารไม่เกินสามทุ่มตามคำสั่งแล้ว
แล้วก็ไม่ได้มีการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้แต่อย่างใด
ตำรวจเองเขาบอกว่าอ้าวถ้าคุณยืนยันคุณส่งใบเสร็จมายืนยันสิ
เขาจ่ายเงินคุณไปในใบเสร็จมันมีรายการอาหารและเครื่องดื่มอะไรบ้าง
โรงแรมต้องเอาใบเสร็จยืนยันให้ได้ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ขายเกินสามทุ่มจริง

ตำรวจต้องการใบเสร็จเดี๋ยวโรงแรมต้องเอาใบเสร็จไปให้ตำรวจดูด้วยนะครับ

แล้วในใบเสร็จระบุเวลาด้วยใช่ไหม?

ไม่ได้มีการเหมาทั้งชั้นตามที่โรงแรม

คุณอภิษฎเหรอแล้วคุณเหมาปิดเป็นไพเวทส่วนตัวเหรอ

สรุปแล้วไม่ได้เหมานะฮะไปกันสิบสี่คนนะฮะ
โรงแรมบายันทรีออกแถลงการยืนยันว่าทำตามประกาศของกรุงเทพมหานคร
และมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าอย่างเคร่งครัด
พร้อมที่จะแสดงหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
เพื่อยืนยันได้ว่าในวันนั้นมีใครไปบ้าง
แล้วเขาดื่มแอลกอฮอลกันจริงหรือเปล่า
เพื่อที่จะให้ชี้แจงอย่างถูกต้องว่าบายันทรีนั้น
ไม่ได้ละเมิดข้อห้ามของกรุงเทพมหานคร
ถ้าเกิดว่าละเมิดทางโรงแรมก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบผิดด้วยเหมือนกัน

กรุงเทพเองเขาก็คลายล็อกแล้วเนี่ยนะคะ
แต่ว่ายังคงเป็นพื้นที่ควบคุมอยู่นะฮะ
สี่จังหวัดใช่ไหมกรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการและจังหวัดอะไรนะ
อีกจังหวัดหนึ่งค่ะสมุทรสาครเนี่ยยัง
แล้วก็ปฐุมด้วยปฐุม ปฐุมธานีใช่